เข้าสู่การประชันเนื้อเพลงในยกที่สามมุมแดงลุงพรชัย
กับนักสู้สองสมัยจากมุมน้ำเงินน้องเจมส์
อยากจะบอกน้องว่าอยู่โคราชอะ ตอนนี้ให้สู้ๆ
พี่กำลังจะหาเงินไปช่วยเพื่อจะเอาไปรักษา

เอาล่ะสิเหมือนจะเป็นเรื่องละฮะ

รู้จักครับแต่ไม่เคยร้องไม่เคยฟังครับ
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียว
คุณรับฝากความรักจากใคร
ลำไยดีของพี่นี้

เจมส์และคุณพรชัย

ได้ ง
ร้องได้ให้ล้าน
องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน

นักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกัน

จะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก

แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลง
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงและเพลงเก่งของคุณ
สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะ
ที่เป็นแฟนของไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับวันนี้ก็เป็น

วันเสาร์และวันอาทิตย์หลังเคารพทงชาติแล้วทั้งสองวัน สิบแปดนาฬิกาตรงกับร้องได้ให้ล้านนักสู้
เป็นการชิงชัยกันบนเวทีนะครับ
แข่งขันกันด้วยความแม่นยำของเนื้อเพลงผ่านบทเพลงลูกทุ่ง

เราจะมีนักสู้ชิงล้านขึ้นมาชิงกันสองคนด้วยกันครับผม
โดยทั้งคู่ค่ะจะต้องร้องเพลงร่วมกันนะคะ
เพื่อสะสมเงินทุนกองกลางไปให้ถึงเงินล้านค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ถ้าเกิดมีคนใดคนหนึ่งพลาดพังไปก่อนนะคะ
คนที่ร้องชนะค่ะมีโอกาสเข้าไปแข่งกับนักสู้คนใหม่
และเงินรางวัลจะตกเป็นของผู้ชนะทันทีค่ะ
ส่วนคนที่ร้องผิดนะครับก็จะได้เงินทุนปลอบใจกลับบ้านไป ห้าพัน บาทนะครับ
แต่ถ้าเกิดร้องถูกต้องนะครับทั้งสองท่านเลย
จนถึงยกที่สิบแล้วก็เรามอบเงินทุนสะสมให้เลยคนละหนึ่งล้านบาท
รวมทั้งสิ้นเป็นสองล้านบาท
เข้าสู่การประชันเนื้อเพลงในยกที่สามของผู้ท้าชิงวัยเก่าจากมุมแดง
ลุงพรชัยกับนักสู้สองสมัยจากมุมน้ำเงินน้องเจมส์
ในการแข่งขันวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาชมกันครับ

สำหรับคุณพรชัยนี่ก็น่าจะเป็นครั้งที่สามนะครับ

ยังมีอาการตื่นเต้นอยู่บ้างไหมครับ

ตื่นเต้นในรายการหรือตื่นเต้นแดนเซอร์ของน้องเจ
ทั้งสองอย่างฮะ
แม่มีการชำเรืองตาไปทางนู้นนะฮะ

วันนี้มาในชุดสีสะท้อนแสงแสบตามากเลย

เจมส์นี่อยู่กับเราโอ้โหนานมากเลยนะ
ทั้งคู่มีเงินสะสมร่วมกันอยู่นะคะสองหมื่น
เป็นแนวโน้มที่ดีนะคะวันนี้ในส่วนของเจมส์นะคะมากันกับกำลังใจที่เรียกได้ว่าน่ารักมาก
คุณยายตุ่มนะคะคุณตาป้อมแล้วก็แดนเซอร์ที่น่ารักทั้งสี่คนด้วยนะคะ
น้องแป้งน้องฟุ๊กน้องเบ้นน้องมายค่ะ

ทางด้านกำลังใจของคุณพรชัยนะครับ
ก็เป็นคุณแม่ดีแล้วก็ภรรยาคุณติ๋มนะครับ

ก็เรียกว่ากำลังใจหนาแน่นกันทั้งคู่เลย
ผ่านมาสองยกแล้วนะครับ

ก็ให้ป่าสู้ไปกับผมด้วยกันครับ
ผมรอกินส้มตำฟรีอยู่ครับ โอเค
ก็ถ้าได้ตังค์ก็ขับไปกินถึงวังน้ำเขียวเลยนะ

แม่ต่างคนนะ

การแข่งขันในยกที่สามนี้นะครับ
เราก็จะเริ่มต้นกัน
ที่แชมป์เก่าของเราน้องเจมส์กันก่อนแล้วกันนะครับ
ตอนนี้ก็ให้คุณพรชัยไปพักก่อน
ลงไปเคลียร์กับภรรยาเรื่องมองแดนเซอร์ก่อนได้เลยค่ะ เชิญนะครับ

น้องเจมส์จะเป็นฝ่ายเปิดประเดิมก่อนครับ

มีเรื่องกุ้มใจของคุณตา
เห็นบอกว่าเคยมีครั้งหนึ่งที่
คุณตาไม่สบายแล้วเสียชีวิต
ใช่ครับคุณตาเคยป่วยเป็นโรคหัวใจครับ

มีอยู่วันหนึ่งยายก็เอาส้มให้ตากินครับ
แล้วอยู่ดีตาก็แบบเหมือนคอตกไปเลยครับ

แล้วก็พยาบาลบอกยายว่าตาเสียแล้ว
เสียแล้วคือหัวใจ หยุดเต้น หยุดเต้น หยุดเต้นใช่ครับ
คุณยาย เล่าให้ฟังหน่อยวันนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ

แต่หัวใจเนี่ยเป็นอยู่แต่ไม่รู้ว่าเส้นไหนที่ตัน

แกก็นั่งเฉยก็เงียบเฉยไม่กระดุกกระดิกไม่เอียงไปเลยฉันก็เรียกพ่อพ่อเขาก็ไม่หือพอไม่หือก็จับหงาย
หงายมาพยาบาลเขาได้ยินไงเรียกดัง หมอก็เอาออกซิเจนน่ะมาใส่
คือปั๊มก็ไม่ได้เพราะกลัวเส้นจะแตกเส้นหัวใจ
พอใส่มาฟื้นขึ้นมาโวยวายค่ะว่า

ไม่น่าเอากลับ มา

อ๋อไม่เป็นไรทีหลังจะไม่ไม่ต้องใส่แล้วไป

นี่คือในส่วนของคุณยายตุ่มนะ

วันที่กินส้มคุณตาก่อนที่จะวูบไป

ก็บอกว่าแม่ส้มนี่หวานจังเลยนะ
พูดขาดคำก็ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยครับ
ไปเฉย ไปไหนระหว่างที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัว

หมอเขาก็ถามว่าลุงไปไหนมา

ผมก็บอกว่าไม่รู้ครับ
ก็ไม่ได้ว่าว่าไปอะไร
ตามความที่เขาเชื่อกันตามศาสนาเราเนาะ

โยคแรกที่เราพูดกับคุณยายตุ่มคือ
บอกว่าเอาพ่อกลับมาทำไม

ผมมีประกันอยู่สองสามแสน
มีวิธีหนีหนี้ตั้งหลายแบบค่ะคุณตา คุณตา
คะตั้งแต่วันที่สิ้นลมไปรอบที่แล้วห้านาที
จนถึงวันนี้นานเท่าไหร่แล้วคะระยะเวลา

เราต้องกลับมารับภาระหนี้อันเดิม
คุณตาเครียดไหมกับหนี้ที่เป็นอยู่
เครียดนะครับก็ยังไงเราก็ต้องใช้เขาอะครับ

ประมาณหกหมื่นนะครับใช้ไปเรื่อย
เก่งมากนะคุณตานะเหลืออยู่หกหมื่นนะจาก
คุณตาครั้งก่อนก่อนที่คุณตาไม่ได้มาในรายการของเราเลยค่ะ
ทุกครั้งเลยที่เราถามเจมส์เรื่องคุณตา

คุณตามีความผูกพันอะไรกับหลานคนนี้บ้าง

คือไปร้องเพลงหรือไปเป็นหัวหน้าวงแดนเซอร์ก็ไปด้วยกันตลอดครับ ครับ
หวัดเสียวไหมสาวเวลาคุณตาเขาขับรถขับรถเร็วไหมฮะ ผม

ครับ เท่าไหร่ฮะคุณตา ไม่เกินแปดสิบ ครับ ก็ต้องคอยดูนะไม่ใช่
อยู่ๆขับขับไปแล้ว ต้องคอยเขย่าไว้ คนนำทางนี่ นั่งไม่มีหลับเลยครับ จนฝ่าจะถึงจุดหมายปลายทาง ค่ะ คอย
นั่นก็เป็นเรื่องที่แบบโอ้โหตายแล้วฟื้นนะอย่างนี้
ถือว่าเสียชีวิตไปแล้วถ้าหัวใจหยุดเต้นเนี่ย
ถือว่าเสียชีวิตไปแล้วห้านาที
สมัยก่อนผมกลัวตายนะครับ ครับ
คือว่ายังไงก็ต้องตาย
ทำทุกวันให้ดีที่สุดเท่านั้นเองครับ
วันนี้ค่ะเป็นวันอีกวันหนึ่งที่เจมส์จะต้องทำให้ดีที่สุดค่ะพร้อมหรือยังคะในยกนี้

ก็มาถึงยกที่สามกันนะครับคุณผู้ชมครับ
นักสู้ชิงล้านของเราทั้งสองท่านคุณพรชัยและน้องเจมส์
ฝ่าฟันกันจนมาถึงยกที่สามแล้ว
ยกนี้เงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่น บาท
ตัวช่วยยังอยู่ครบทั้งสองท่านยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ
พร้อมแล้วอินโทรยกที่สามนะครับของเจมส์มาเลยครับ
เป็นเพลงในยกที่สาม ดนตรีเก่านะฮะเพลงของใครครับเนี่ย
ไม่รู้ครับ เอ้าไม่รู้เลยเหรอ อินโทรก็ไม่เคยคุ้นหูเลย ไม่รู้เลยครับ
ไม่เคยเลยครับ ไม่รู้ เลย ยุ่งละสิ ไม่เคยใช้คำ ว่ายุ่งละสิกับเจมมาก่อนเลย
นี่คือครั้งแรกเลยค่ะหวาดเสียวค่ะคุณผู้ชมเกม
นี้นะครับเรามีตัวช่วยให้นะครับ สามแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอดทั้งการชิงล้านของเจมส์และคุณพรชัยนะครับ
ยกที่สามนี้เจมส์ครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เป็นการใช้ตัวช่วยครั้งแรกเลยนะครับเรามีทั้งหมดสามแผ่นเลือกใช้ได้สองแผ่นนะครับ
บอกหมายเลขมาได้เลยนะครับเจมส์
เลือกแผ่นไหนครับ
หนึ่งครับ หนึ่งนะครับ
ขอให้ฟังตั้งแต่แผ่นแรกเลยก็แล้วกันเนอะ
ดูกันนะครับตัวช่วยแผ่นที่หนึ่งของเจมส์ก็คือ
แผ่นที่หนึ่งนะครับที่เจมส์เลือกก็คือ
ร้องผิดได้หนึ่งคำครับ
ตอนนี้เจมส์เลือกไปแล้วนะครับแผ่นที่หนึ่งร้องผิดได้หนึ่งคำคงจะใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้นะครับ
เพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นเพลงอะไร
ฉะนั้นเหลือ สิทธิ์อีกหนึ่งแผ่นเจมส์จะเลือก แผ่นไหนครับ

เป็นการใช้ตัวช่วยแผ่นสุดท้ายนะครับในการ ชิงล้านในรอบนี้กับคุณพรชัยนะครับ
และแผ่นที่สองนะครับที่ เจมส์เลือกนะครับเปลี่ยนเพลงครับ
ดวงนะครับเรื่องของโชคชะตานะครับ
แต่หลังจากนี้ต้องใช้ฝีมือแล้ว
ก็ภาวนาให้เพลงที่จะเปิดต่อไปนี้เป็นเพลงที่เจมส์ร้องได้นะครับ
แล้วเรายังมีร้องผิดได้หนึ่งคำค้ำอยู่
เอาละครับอินโทรนะครับมาเลยครับ

เจมส์ ไม่ได้ครับ ไม่ได้

ของพี่ป่ะครับ

สาว ส่งกำลัง

หน่อยเร็ว

เอาละมา

สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

ยกที่สามเพลงมาครับ

พี่ถ้าเจ้า

หน่อย เอาละครับ

บก็ต้องรอผลการตัด

ครับ อ่าเดี๋ยวให้เจมส์ไปนั่งรอค่ะ มาพรชัย

หน่อยนะครับ ต้องบอกว่าน่า

มุมแดงลุงพรชัยป๋า

แชมป์ สวัส
ดีครับ ผม นาย
พรชัยศรีนวล ชื่อเล่น

คือสมาชิกที่มา

แม่ สวัสดี

เลย สามปีไม่ได้

คิดถึง มาก แม่ก็ คิดถึงลูก เห็นบอกเวลากลับบ้านไปทุกครั้งมีกิจกรรมอย่างหนึ่งที่จะต้องทำ
นวดอันนี้แน่นอนครับทุกครั้งทุกครั้งที่ผมไป
ผมถึงซื้อซื้อน้ำมันเหลืองจากจากกรุงเทพเนี่ยไปนวดให้
คือไม่รู้ว่านวดนวดแล้วมันจะหายหรือไม่หายแต่ผมว่ามันมันมีพลังอย่างหนึ่ง
ที่เราส่งส่งถึงกัน ผมส่งให้แม่ แม่ก็เออลูกมานวดให้แม่ก็ มี ความสุขมีความ สุขเนาะ
เรียกว่าเป็นสายใหญ่ เป็นสายใหญ่การสัมผัสกันมันเป็นความอบอุ่นในครอบครัวครับผม
คุณยาย ลูกกลับไปหาปีละครั้งเวลาเขานวดให้มีความสุขไหมคะ

นวด ตอนเช้าตอนเย็นค่ะ
คุณพรชัยนี่เขาดีกับคุณยายยังไงบ้างคะ
ดีทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ทิ้งแม่

ทุกเดือนค่ะถ้าไม่ส่งยายก็อด

แล้วถ้าเกิดวันนี้มาแข่งในรายการของเราแล้วได้เงินทุนจริง
ได้กลับไปอยู่กันกับที่วังน้ำเขียวไปเปิดร้านส้มตำคุณยายจะมีความสุขไหม

ยังไม่ได้ให้คุณยายยังไม่ได้ให้ค่ะ

ต้องรอลุงพรชัยร้องให้ได้ก่อนนะ

ตอนนี้อยากบอกอะไรกับทางโคราชบ้างครับน้องสาวกับน้องชาย

คือ อยากจะบอกน้องว่าอยู่โคราชอะ

พี่กำลังจะหาเงินไปไปช่วยเพื่อจะเอาไปรักษา

เนี่ยผมถือว่าเป็นโอกาสของผมที่สุดเลยที่รายการร้องได้ให้ล้านให้โอกาสผม

ผมกะว่าผมถ้าผมได้เงินจากรายการเนี้ย
ครอบครัวของผมมันคงคงจะดีขึ้นดีขึ้นครับ
เพราะฉะนั้นรักษาโอกาสไว้ให้เต็มที่นะคะ
แต่ถ้าเกิดลุงพรชัยพลาดพังนะแบบเจมส์นะคะ
เกิดไม่รู้ล่ะในเกมมันเกิดอะไรขึ้นก็ได้
ถ้าพลาดเงินที่สะสมมาสองหมื่นนะจะแบ่งกับเจมส์คนละครึ่ง

แต่ถ้าไม่พลาดเป็นอีกเรื่องหนึ่ง

ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
อินโทรยกที่สามของคุณพรชัยมาเลยครับ
ย
เอาละครับเป็นไงครับเพลงนี้
เพลงนี้ชื่อเพลงคอยนวลที่สวนลำไย ค่ะ
รู้จักเพลงเป็นอย่างดีนะครับ
ก็มีชัยไปครึ่งแล้ว
ตอนนี้ก็เหลือแต่ว่าจะตัดสินใจ

ตัวช่วยเรามีให้ใช้นะครับตลอดทั้งการชิงร้านของคุณพรชัยกับเจมส์นะครับ
สามแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายคุณพรชัยยังไม่ได้ใช้เลย
และในยกที่สามนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับ

ผมมีความมั่นใจว่าผมทำได้
ยังไงพี่จิ๋ม วันนี้ไม่ให้เข้าห้องค่ะ
คุณคะคุณอดกินของหวานแน่ค่ะ

ตัดสินใจมามา เป็นกำลังใจให้เคารพในการตัดสินใจค่ะ

ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่สามเพลงมาครับ
เพลง
พี่คอยนวลอยู่ในสวนลำไย

ไม่เคยผิดนัด
นวลไม่เคยผลัดเวลา
นัดไว้ไม่มา
พี่หรืออุตส่าห์มาปูผ้ารอ
พี่คอยนวลอยู่ในสวนตั้งนาน
คอยเสียจนค่อนวัน
ไม่เคยคอยนานอย่างนี้เลยนอ

พูดเองใช่ไหม
เก็บลำไยให้พี่รอ
มดแดงกัดคอ
มารอคนสวยช่วยเก็บลำไย
ลำไยดีของพี่นี้พันกะโหลก
ใครได้กินเหมือนมีโชค
ลำไยกะโหลกมันลูกใหญ่
เชื่อพี่เถิดนวลลุงยุ้ยลุยสวน

กินไปเก็บไป
สนุกจะตาย

พี่คอยนวลอยู่ในสวนลำไย
เก็บคนเดียวไม่ไหว
ปีนี้ลำไยลูกดกจังเลย
อย่าว่าเสาสีโปรดเห็นใจพี่สามเชย
นัดไว้ที่เคยไม่น่าลืมเลย
ในสวน ลำไย
ลำไยดีของพี่นี้พันกะโหลก
ใครได้กินเหมือนมีโชคลำ
กะโหลกมันลูกใหญ่

กินไปเก็บไป
สนุกจะตาย
นวลเอ๋ย
พี่คอยนวลอยู่ในสวนลำไย
เก็บคนเดียวไม่ไหว
ปีนี้ลำยายลูกดกจังเลย

โปรดเห็นใจพี่สามเชย
นัดไว้ที่เคยไม่น่าลืมเลย
ในสวน ลำไย ไงฮะ
สร้างสรรค์ผลงานดีมีคุณภาพไหมคะ
จบลงไปด้วยเรียกว่าอาการลุ้น
ภาษาชาวบ้านนี่คือแบบว่าปัสสาวะหนืดเลยนะ
อยู่ดีๆก็ทำให้เสียวซะอย่างนั้นนะคุณพรชัย

เชิญครับ มาค่ะเจมส์
ลำไยดีของพี่นี้พันกะโล
จบไปแล้วกับเพลงคอยนวลที่สวนลำไย
ลุงพรชัยทำเอาใจหายใจคว่ำว่า
จะเอาตัวรอดจนจบเพลงได้หรือไม่
ช่วงหน้าเรามาฟังผลการตัดสินกันครับ

วันนี้ที่ดวงมันไม่ปัง

ดูสิมานั่งขนล่วงเต็มไปหมดเลยเนี่ย
คึกคักนะจ้างได้นะที่เบอร์

เป็นทีมงานแดนเซอร์ของน้องเจมส์นะครับ
ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่น บาท
เจมส์และคุณพรชัยร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
อยากได้เงินทุนสะสมก็หนึ่งล้านบาทครับ
เพื่อก้อนแรกเนี่ยผมจะเอาไปช่วยพ่อใช้หนี้ที่กู้มาเลี้ยงกุ้งครับ
ผมอยากได้เงินรางวัลสักประมาณเจ็ดแปดหมื่นบาทครับ
ส้มตำอยู่กับบ้านอำเภอวังดำเขียว
เพื่อจะได้ดูแลแม่น้องที่เจ็บป่วยอยู่ครับ

ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
เจมส์และคุณพรชัยร้อง
ร้อง ได้เพียงหนึ่งคนนะครับ
และผู้ที่ร้องได้นั้นนะครับก็คือ
อ

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้เพียงหนึ่งคนค่ะนั่นคือลุงพรชัยนะคะ ครับ
ก็ชิงเงินทุนสะสมนะครับจากคุณเจมาได้ในยกที่สามนะครับ
ส่วนเจมส์มีเงินทุนสะสมที่ไปชิงกับเขามาแล้วสองคน
นะครับคนหนึ่งหมื่นหนึ่งอีกคนนึงสามหมื่น
ในรอบนี้นะครับเจมส์รับเงินทุนปลอบใจไปอีก ห้าพัน บาทนะครับ
รวมวันนี้นะครับน้องเจมส์รับไปจากรายการของเรา สี่หมื่นห้าพัน บาทครับ
นะเงินไม่น้อยเลยไม่น้อย

บอกได้เลยว่าถึงแพ้แต่ไม่ช้ำ ไม่ช้ำ
แต่ว่าไหนก็จะต้องกลับบ้านแล้วอะแล้วก็ชุดแดนชุดนี้ก็เป็นชุดใหม่ด้วยอะ
ให้ร้องเพลงสนุกสนุกได้ไหมแล้วก็เอาแดนเซอร์ขึ้นมาโชว์ได้ไหมเผื่อใครอยากจ้างงานไงจะ ได้แบบหางานไปด้วยอะเนาะเนาะ สักหนึ่งเพ้ ลง เอาเพลงอะไรดี คุณผู้ชมค่ะ ได้ โอ ได้ครับเพลงรักคุณยิ่งกว่าใครครับ
คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อจากนี้คือโชว์จากเจมมี่แดนสุพรรณบุรีค่ะเชิญรับชมให้ตื่นตาตื่นใจอาจจะสำลักขนนิดหน่อยขอให้สนุกค่ะ ร่วมสนุกกันได้นะครับ
เสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจ
เอาไว้ที่คุณห่วงคุณ
เอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจ ว้าวุ่น
ไม่อยากให้ใครใกล้คุณ
ไม่อยากให้คุณใกล้ใคร
แม้ใจคุณมีประตู
จะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ
ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอน
แถมไม่เปิดตอนรับใคร
อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน
ห้องหัวใจของคุณ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
ปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ
ไม่อยากให้คุณเห็นใคร
ไม่อยากให้ใครเห็นคุณ
เพราะกลัวว่าคุณจะเปลี่ยนใจ
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปาก
เดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร
จมูกไม่ให้ได้กลิ่น
ปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร
ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจนะ
จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ เชื่อ มาเฮ้เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้ ฮาโอฮาโอฮาโอฮาโอ ฮาโอฮาโอโอ รักแต่คุณ

รักคุณหมดใจ น้องเจมส์หนุ่มนักสู้สองสมัยของเรา

ความบันเทิงที่จัดให้แฟนโดยเฉพาะ
เชื่อว่าเสียงหล่อของหนุ่มเจมส์
ในยกที่ผ่านมาน่าจะได้ใจแม่ยกไปมาก
โผขอฝากวงดนตรีแดนเซอร์ของหนุ่มผู้มีฝันคนนี้
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
แล้ววันนี้พวกเราทีมงานเจมี่แดนสุพรรณบุรี

อะพวกเรา ร้องได้

ที่จะมาชิงเงินล้านกับคุณพรชัยคนล่าสุด
พบกับคุณตอด

สวัสดีครับ ที่บอกขับรถมาเองนี่

ไม่ใช่คันนี้นะครับเป็นรถจริง
รถยนต์มีเครื่องรถยนต์สี่ล้อคันใหญ่
เดี๋ยวจะมาถามกันว่าขับมาได้ยังไง

คุณแม่นะคะคุณสานะคะแล้วก็แฟนนะคะ

สอบถามกันมาแล้วนะฮะว่าทำไม

ขับรถไม่เป็นคุณตอสก็เลยต้อง

เป็นคนนั่งมา แล้วเนี่ย ครับ

เป็นอีกหนึ่งเลยที่ต้องดูเพราะว่าเป็นนักสู้
ที่เท่มากวันนี้ยังไม่คุย

แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาคุยกับคุณตอส
คุณตอสคะเดี๋ยวให้คุณตอสลงไป

คุณพรชัยจะต้องประเดิมร้องก่อน
เป็นคนแรกวันนี้นะครับพร้อมนะครับ ครับผม พร้อมครับ

เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรยกที่หนึ่งของคุณพรชัย

เคยครับ แต่ไม่บ่อยเท่าไหร่
จะต้องมาร้องเป็นเพลงแข่งขันในยกที่หนึ่ง

ยังไงก็แล้วแต่เราก็มีตัวช่วยให้นะครับ
แผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายนะครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้

เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

เพลงมาครับ

เพลอใจ ไฟปองจึงมองมน
เสียดายที่เกิดมาจน สู้ทนฟังคำเย้ยมา
เสียดสีทิ่มแทงในใจ ผลักใสให้ไปไกลตา
ข้ามีก็เพียงดอกยา เจ้าดอกฟ้างามเด่น
รักจริงจากพี่ชาวดิน อยู่พินจึงมองไม่เห็น
ชื่นชมชาวฟ้าใช้เงินตราเช้าเย็น
เจ้าเพลินลงเล่น เอารักเส้นเงินตรา
สักวันเจ้าคงคิดถึงพี่
คิดถึงรักเก่าเรามี เจ้าพลีรื่นรมสมอุรา

ยงลำพัง ต่างหวังเพียงชีวาสี่ปี ไม่มีคุณค่า วาสนา พี่ต่ำ
คิดหาคนช่วยปลอบใจ นี่ชะไหนแผลใจลุกลาม

รักของคุณยอดรักสลักใจนะครับเป็นเพลงในยกที่หนึ่งของคุณพรชัย
นะครับ ก็ไม่มีปัญหานะ นะครับ คิดว่าไม่มีปัญหานะครับ ครับผม
คิดคิด วันนี้เราก็คงทำได้เท่านี้ นะฮะเราก็คงต้องมารอ ครับผม
ผู้ที่จะมาชิงล้านคุณพรชัยนะครับคุณตอสขึ้นมาร้องแล้วก็มาคุยกัน
ในคราวหน้า ครับผม แต่วันนี้ต้องหยุดความตื่นเต้นไว้ก่อนเวลาหมดแล้ว
ในคราวหน้านะครับมาลุ้นมาเชียร์กับนักสู้ชิงล้านทั้งสองท่านกันได้ใหม่นะครับ
ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านนะครับทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้
ที่เดียวเท่านั้นนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันครับ
คุณผู้ชมค่ะชีวิตคนรากย่าค่ะบอกได้เลยว่ามันเข้มข้นจริงค่ะคุณผู้ชม
แต่อย่าเศร้าหมองไปเลยนะคะสู้ไปด้วยกันค่ะสู้จากรายการของเราแล้ว
ไปสู้กันต่อค่ะกับคุณพี่เอชายามิดชัยกับเกมต่อชีวิตค่ะ
กว่าจะพบกันใหม่นะครับคุณผู้ชมวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ลุงพรชัยร้องจบไปแล้วในยกที่หนึ่งโดยไม่น่ามีปัญหาแต่อย่างใด
แต่ที่น่าสนใจคือนักสู้ผู้ท้าชิงที่ต้องบอกว่าเขาคือชายผู้ใช้หัวใจเดินทางแทนขา
ครั้งหน้าเราจะมาฟังเรื่องราวและเสียงร้องของเขาแบบเต็มกันนะครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับถึงผมจะพ่ายแพ้ไปนะครับก็ยินดีกับลุงพรชัยด้วยนะครับ
แล้วก็ฝากทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้กับนักสู้คนใหม่ด้วยนะครับ
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่ต๊อดและก็ลุงพรชัยด้วยนะครับ
ครับผมผมก็จะทำให้เต็มที่ครับ
ก็ตั้งแต่เด็กเนี่ยผมก็จะใช้วิธีคานเป็นซะส่วนใหญ่
เวลาที่ผมจะไปไหนมาไหนเนี่ยผมจะใช้มือทั้งสองข้างกระเถิบไป
จุดเปลี่ยนในชีวิตของผมก็ตอนที่ผมอายุสิบหกขวบเนี่ย
อาจารย์ก็เห็นว่าเฮ้ยเราอยากจะให้เรามีความสามารถ
ดันพื้นได้หกสูงได้อะไรเงี้ยยกล้อได้แต่ว่าไอ้การยกล้อนี่คือเป็นเรื่องที่ยากเลย

ได้ครับ แต่ใจก็อยากให้ทุกคนอยากให้เรียกพี่

ทุกคนเลยใช่ไหมคะคุณแม่เชิญคุณแม่คนแรกเลยค่ะ ครับ บ่แม่นมาวันแล้วก็พอได้ใจนางวันแห่ลงดังก็ดังที่นางไว้บ่ได้ ยอมรัก

เกินไป ใจถึงช้ำบ่อยบ่อย ชมคลิปย้อนหลังได้
ทาง YouTube ไทยรัฐ รับการแจ้งเตือนก่อนใคร กด subscribe และกดกระดิ่ง ครับ